วันจันทร์หน้านี้แล้วนะคะสำหรับงานลอยกระทงค่ะ
ซึ่งเชื่อว่าจะจัดขึ้นในหลายจังหวัดรวมทั้งหลายจุดของริมแม่น้ำเจ้าพระยา
กรุงเทพมหานครด้วยนะคะวันนี้ค่ะกรุงเทพมหานครนะคะ
ได้ออกมาเปิดเผยว่าเตรียมที่จะลงตรวจสอบนะคะสำหรับความปลอดภัยของท่าเรือต่างๆค่ะ
รอบแม่น้ำเจ้าพระยานะคะซึ่งจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้
และขอความร่วมมืองดจัดงานรื่นเริงและจุดพลุดอกไม้ไฟ
โดยเฉพาะท่าเรือรอบพระบรมมหาราชวังค่ะ นางสาวตรีดาวอภัยวงศ์โฆษกกรุงเทพมหานคร
เปิดเผยถึงแนวทางการจัดเทศกาลลอยกระทงประจำปีนี้นะคะ
บอกว่าได้ทำหนังสือแจ้งถึงหัวหน้าหน่วยงานเรื่องการจัดงานประเพณีลอยกระทง
ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ โดยทางกทมจะยังคงจัดงานลอยกระทงตามปกตินะคะ
แต่ว่าขอความร่วมมืองดจัดงานรื่นเริงห้ามจุดพลุและดอกไม้ไฟ
ซึ่งจะเน้นการจัดงานตามประเพณีค่ะ วันพรุ่งนี้นะคะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
จะลงพื้นที่สำรวจความปลอดภัยท่าเทียบเรือแล้วก็โป๊ะเรือต่างๆ
ตามริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ทั้งนี้โดยเฉพาะท่าเรือรอบ
พระบรมมหาราชวังสิบท่าด้วยกันค่ะ ประกอบด้วยท่าเรือรามแปด
ท่าพระอาทิตย์ ท่าปิ่นเกล้า ท่ารถไฟ ท่าวังหลัง
ท่าช้าง ท่าเตียน ท่าพระราชินี ขออภัยนะคะ
ท่าราชินี ท่าวัดกัลยาณมิตร และท่าสะพานพุทธค่ะ
ซึ่งท่าทั้งหมดนี้นะคะจะเปิดให้ประชาชนลอยกระทงตามปกติ
แต่ว่าขอความร่วมมือห้ามจุดพลุดอกไม้ไฟ
เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งแต่ละท่าเรือจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัย
ควบคุมจำนวนคนที่จะลงโป๊ะรวมถึงสำรวจโป๊ะเรือที่ชำรุด
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุด้วยค่ะ สำหรับจุดจัดงานใหญ่ที่เคยจัดแต่ละ
ปีนะคะคือบริเวณสะพานพระรามแปดในเขตบางพลัด
และคลองพดุงกรุงเกษมเขตป้อมปราบศัตรูภาย
จะเปิดให้ลอยกระทงเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าไม่มีการจัดงานเหมือนที่ผ่านมา
โดยให้สำนักงานเขตเป็นผู้รับผิดชอบดูแลแทนสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว
เน้นการจัดงานตามประเพณีค่ะรวมทั้งต้องเหมาะกับสถานการณ์พระราชพิธี
นอกจากนี้กรทมได้เปิดสะพานสาธารณะ ยี่สิบแปด แห่งนะคะ
ให้ประชาชนพาครอบครัวไปลอยกระทงได้ค่ะเช่นสวนลุมพินีสวนจตุจักร
สวนวชิระเบญจทัศน์สวนสรานรม โดยจะเปิดให้เข้าได้ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกา
จนถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกาค่ะ